เจอรถกระบะเนี่ยบีบแตร่ใส่

เห็นที่แตกมา เก้าหมื่น คนอยู่ที่ไซเกตบางปูติด
เขาอีด่าง ก็คือว่ากลุ่มเขมรที่แต
มาจากการตีของเวียดนามแต้
มาจากชมรมอังปึน ก็หนีทะลัก ครับ
เข้ามาหลายหมื่นคนเลย ประมาณเก้าหมื่น

ตรงนั้นเป็นศูนย์อพยพ ก็ถอนจากภารกิจที่ตาพระยา ครับ
ครับ ผลักดันออกไปนะแล้วก็ขอบคุณวีรกรรมในครั้งนั้นด้วยนะ อะภารกิจนั้นก็จบลงแล้วพี่ก็ไปอยู่ศูนย์อพยพ และที่ศูนย์อพยพมีเรื่องราว หลายคนอาจจะคิดว่ากระบะคันนี้
ขับรถมาปาดหน้าเพราะหาเรื่องหรือไม่
แต่บอกเลยว่าไม่ใช่เลยคุณผู้ชม
กระบะคันนี้มีเด็กที่มีอาการชักอยู่ภายในรถ

พยายามที่จะขวางทางรถ

แล้วก็มีคนอุ้มเด็กลงมานะคะ
ให้ทางรถกู้ชีพเขาพยายามช่วยเหลือ

คนที่ขับรถกระบะก็วิ่งลงมานะคะ
ขอความช่วยเหลือแม่เขาก็อุ้มเด็กลงมา
เข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เลยค่ะ
พอเรื่องนี้เป็นที่พูดถึงนะคะ

ที่เป็นพลเมืองดีที่เขาช่วยเหลือเนี่ยนะคะ
ก็คือนายทิติพงศ์สายแววอายุสามสิบเอ็ดปี
บอกว่าจริงแล้วตัวเองก็เป็นอาสาสมัครสมาชิก
สมาคมร่วมกับตันยูปราจีนบุรีค่ะ

วันเกิดเหตุเนี่ยนะช่วงประมาณสักสองทุ่มค่ะ

ใช้เส้นทางผ่านย่านรังสิต
เขาก็ขับอยู่ดีชิวสบาย

จู่มีกระบะขับตามหลังมา

ขอทางแล้วบีบแตร่ใส่ตลอดเลย

รถกระบะคันนี้ต้องมีเรื่องฉุกเฉินแน่

แล้วจากนั้นคนขับกระบะก็บุกให้ตัวเองจอดรถ
แล้วก็เปิดประตูลงมาขอความช่วยเหลือ
แล้วก็ตะโกนบอกมีเด็กสิบขวบกำลังชักเกร็ง

ที่สามารถช่วยได้ภายในสามนาที
อาการมันก็เลยปลอดภัยนะคะ
เวลาที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยนะคุณผู้ชม

ถ้าหากเราเห็นคนอื่นเนี่ยนะ
เขาอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ
อาจจะเปิดไฟฉุกเฉินบีบแตรเป็นสัญญาณถี่เนี่ย

ว่าเขาอาจจะมีเหตุฉุกเฉินจริงเพื่อขอความช่วยเหลือ
อย่าเพิ่งหัวร้อนอย่าเพิ่งโมโหว่าอุ๊ย
มาไล่บีบแตรฉันทำไมนะคะ
ไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะเกิดเป็นอุบัติเหตุ

ไปอ่อนไหว กับเสียง แตรมาก เกินไป มี รัก รวมกัน
อาจจะรู้สึกว่ามีเหตุฉุกเฉินอยากแจ้ง
ที่บอกว่ารีบอะไรต่างเหล่านี้เนาะ